ผมมีเรื่องมาให้ช่วยเหลืออีกแล้ว

ป่วยน้องเป็นลิ้นหัวใจรั่ว

ได้รับแจ้งจากนายอุดรรู้ยาม

บ้านต้าตลาดนะครับที่อำเภอขุนตานจังหวัดเชียงราย
ขอเปิดรับบริจาคครับคุณผู้ชม

เพื่อจะไปรักษาตัวเด็กหญิงทิพย์เป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับ
หรือว่าน้องมิ้นนะอายุแปดขวบ

หลังจากตรวจเจออาการโรคหัวใจครับ

พ่อของน้องมิ้นคือในศรีนามสกุลทาน
อายุหกสิบปีนะครับป่วยเป็นโรคหอบผืดทำงานหนักไม่ได้

สามปีอาชีพก็หาเห็ดหาหน่อไม้ป่าไปขาย
ได้เงินวันละไม่กี่บาทล่ะคุณผู้ชมเนี่ยครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
น้องมิ้นเรียนปสองนะฮะคุยเก่งมารยาทดีผลการเรียนก็ดี
แต่ที่ผ่านมาน้องมิ้นร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเหนื่อยง่าย
กระทั่งสองสามสัปดาห์ก่อนคุณผู้ชมครับ
น้องมีอาการแน่นหน้าอกอย่างรุนแรง
ตรวจพบว่าน้องป่วยครับผนังกั้นหัวใจห้องซ้ายนะครับ
แล้วห้องขวาล่างมันรั่วทะลุหากันได้
แล้วก็มีเนื้อเยื่ออุดกั้นตรงทางเดินของนะฮะ
เป็นทางเดินเลือดที่จะไปที่ลิ้นหัวใจนะฮะ
นี่แหละครับต้องรักษาผ่าตัดที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่

แม้ว่าเด็กจะใช้สิทธิบัตรทองรักษาแต่ครอบครัว
ไม่มีค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ระหว่างไปเฝ้าไข้ลูกนะฮะ
ประเมินแล้วเนี่ยลูกต้องไปกลับระหว่างเชียงรายเชียงใหม่ไม่ต่ำกว่าสิบรอบ
ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นนะครับ

อยากจะร่วมบริจาคต่อชีวิตให้น้องมิ้นคนนี้นะครับ
บริจาคได้ที่หน้าจอครับคุณผู้ชมฮะ
เลขมันจะเยอะหน่อยนะถ้าจดเดี๋ยวอาจจะพลาด
ยังไงแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับธนาคารทกศ.

หรือจะโทรสอบถามก่อนก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับคุณผู้ชม

เป็นเบอร์ของท่านผอโรงเรียนชุมชนบ้านต้าตลาดนะครับ
ยังไงก็เขาบอกว่าจะประกาศถ้าพอจากค่ารักษาแล้ว
ค่าเดินทางแล้วจะปิดรับบริจาคทันทีครับ